เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องการสืบสารประเพณีโบราณ
เขาเรียกประเพณีว่าปอยส่างลอง

เขาว่ากันว่าคือการบวชลูกแก้วของชาวไทยใหญ่
เขามีขั้นตอนและพิธีการอย่างไร

พ่อแม่ญาติพี่น้องก็มากันเต็มเลย
เพื่อมาร่วมพิธีบวชสั่งลองกันในเช้าวันนี้

น้องชินจะเหยียบบนพื้นดินไม่ได้นะ
น้องชินต้องมีพี่เลี้ยงคอยดูแล

ทุกคนก็รวมตัวกันอยู่ที่หน้าวัด
เพื่อจะขึ้นไปที่ศาลเจ้าเมือง

อยากบอกแบบนี้ว่านี่คืองานใหญ่ของพวกเขาจริง

เช้า วันนี้เราก็ ต้องตื่น ตีสามกันน้องชิน เพิ่งตื่นมา อ บวชสางลองเพื่อสืบสานประเพณีของชาวล้าน นา

ว่าส่างลองมีความหมายกันอย่างไร
จะได้เข้าใจกันในเวลาตอนผมเล่าข่าวไปเนาะ
ส่างแปลว่าสามเณร
ลองก็คือหน่อเนื้อของผู้เป็นเทพยดา
รวมกันสั่งลองก็คือสามเณร
ที่เป็นหน่อเนื้อของผู้ที่เป็นเทพยดานั่นเองครับ

ถูกต้องฮะบวชสังรองต้องตื่นตั้งแต่ตีสาม

และเดิน ทาง มาที่วัด ตั้งแต่ เช้า มืดมี กับข้าวทั้งหมดสามสิบสอง ชนิด

พ่อแม่สั่งลองก็ต้องป้อนข้าวสั่งลองด้วย

แม่สามสองเลขดีไทยรัฐทีวีทีวีมหาชน

ส่างลองจะไม่สามารถเดินเหยียบบนพื้นดินได้
ต้องมีพี่เลี้ยงคอยดูแล

พอเสร็จพิธีบนวัดแล้วทุกคนก็จะไปรวมตัวกันอยู่ที่หน้าวัด
เพื่อที่จะขึ้นไปที่ศาลเจ้าเมือง

นี่แบกสั่งลองแบกสั่งลองไปแบบนี้ก็คือสามเณรนั่นแหละ
เนี่ยขบวนยาวแบบนี้เลยนะครับ
อกจากนี้ยังมีการแสดงรำนกลำโตกันอย่างสนุกสนาน
แล้วหลังจากกลับจากศาลเจ้าเมืองก็จะมาวนแห่รอบวัดอีก

บางคนเขาแห่ไปเต้นไปก็มี

เสร็จแล้วเขาจะบอกว่าเอาไปแห่อีกสักครั้งตามบ้านต่าง
แล้วก็จะมีการรับสั่งลองเอาไว้ที่บ้านอีกด้วย
แขกที่มาเที่ยวหาก็จะผูกข้อไม้ข้อมือให้สั่งลอง
และทั้งหมดนี้คือประเพณีปอยสั่งลองของชาวไทยใหญ่
ที่จังหวัดแม่ห้องศร

ยังไงซะขอขอบคุณ ติ๊กต๊อก ท่านนี้ ด้วยนะครับและวันพรุ่งนี้ ก็จะเป็นวันแห่ต้
ที่ชื่อว่าอิ๋วอันเดอร์สกอร์ชินจิครับ

ที่เอาจริงไม่ค่อยได้เห็นกันในท้องถิ่นอื่นเท่าไหร่
แต่อาจจะเคยได้ยินชื่อกันมาบ้างก็เอามาให้ดูกันนะคะ